สวัสดีครับถึงเวลาของจับตาเตือนภัยในค่ำคืนนี้

นี้จับตาเตือนภัยจะพาคุณผู้ชมย้อนกลับไปดูนะครับ

แน่นอนครับตลอด เจ็ด วันมีเหตุการณ์หลากหลายเหตุการณ์เกิดขึ้นกับโลกของเรานะครับ
ว่าจะเป็นเหตุการณ์แผ่นดินไหวเรื่องของพายุพายุหิมะ
แล้วก็ความแปรปวนของสภาพอากาศที่สร้างความสูญเสีย
แล้วก็สร้างความเสียหายในหลายพื้นที่ละทีเดียว
แต่ละจุดนั้นเกิดขึ้นที่ไหนบ้างเราไปเริ่มติดตามกัน
เหตุการณ์ครั้งนี้เป็นเหตุการณ์แผ่นดินไหวขนาด เจ็ดจุดเก้า ความลึก สิบ
กิโลเมตร โดยเกิดขึ้นบริเวณชายฝั่งทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ของเกาะสุมาตราประเทศอินโดนีเซียนะครับ
ห่างจากเมืองปาดังหลายร้อยกิโลเมตร
ทำให้สำนักเตือนภัยท้องถิ่นต้องประกาศเตือนภัยซึนามิในหลายพื้นที่ของเกาะสุมาตรา
หลายจุดของพื้นที่ปาดังนานหลายวินาทีเลยทีเดียวนะครับ
ผู้คนต่างตื่นตกใจวิ่งออกจากอาคารบ้านเรือน
การจราจรบนท้องถนนในเมืองหยุดนิ่ง
เช่นเดียวกับออสเตรเลียและที่เมืองไทยของเรานะครับ
ก็มีการประกาศเฝ้าระวังเตือนภัยคลื่นยักษ์ซึนามิ
แต่สุดท้ายแล้วก็ไม่เกิดเหตุการณ์คลื่นยักษ์สึนามิแต่อย่างใดครับ

พายุหิมะครั้งนี้ถือว่ารุนแรงที่สุดในรอบหลายปีทีเดียว
จากเหตุการณ์ดังกล่าวก็ทำให้สายการบินกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ เที่ยว

เกิดไฟฟ้าดับเป็นวงกว้างบ้านเรือนประชาชนกว่า สี่พันห้าร้อย หลังคาเรือน

ไปต่อนะครับที่ฟิจิครับ
ถึงแม้ว่าพายุไซโคลนวินสตันที่พัดถล่มประเทศฟิจิจะผ่านไปแล้ว
แต่สิ่งที่ทางการเป็นห่วงมากที่สุดณขณะนี้ก็คือแอ่งน้ำขังจากพายุนั่นเองครับ
ซึ่งอาจจะกลายเป็นแหล่งเพาะพันธุยุงลายพาหะนำสามโรคร้ายนะครับ
ว่าจะเป็นไข้เลือดออกปวดข้อรวมไปถึงไข้ซิกา
กลับมาที่เมืองไทยของเราครับตอนนี้ก็ต้องเผชิญอย่างต่อเนื่องเลยทีเดียวนะครับสำหรับ
ภาวะภัยแรงรวมไปถึงสถานการณ์ไฟป่านะครับ
ตอนนี้จากการตรวจสอบล่าสุดก็พบว่าเขื่อนหลักของประเทศมีน้ำอยู่แค่ก้นเขื่อนเท่านั้น

ตอนนี้ทางการต้องเปิดศูนย์ปฏิบัติการทำฝนหลวงบรรเทาภัยแรง
รวมไปถึงบรรเทาสถานการณ์ไฟป่าที่เกิดขึ้นณขณะนี้
แต่ต้นสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับยังไม่รุ่งสาง

ก็คือดวงไฟประหลาดพุ่งตกจากท้องฟ้า
จากการตรวจสอบก็พบว่าเป็นสะเก็ดดาว
อากาศโลกของเรานั่นเองครับ
เช่นเดียวกับที่สก๊อตแลนด์ครับในวันเดียวกันเลยนะครับ
ก็เกิดปรากฏการณ์ลูกไฟสว่างว่าบนท้องฟ้า
ทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือของสก๊อตแลนด์
ในเมืองเวอร์วิกไซและนิวคัสเซิลนะครับ
เหตุการณ์ครั้งนี้เกิดขึ้นในช่วงค่ำของต้นสัปดาห์ที่ผ่านมา
ซึ่งภาพส่วนใหญ่นั้นสามารถที่จะบันทึกได้
ด้วยกล้องหน้ารถแล้วก็กล้องวงจรปิด
โดยศาสตราจารย์แห่งมหาวิทยาลัยเซนต์แอนดรูในอังกฤษ
เปิดเผยนะครับว่าสิ่งที่ผู้คนพบเห็นนั้น
น่าจะเป็นอุกบาทที่ตกมายังโลกของเรานั่นเองครับ
ในขณะที่หลายประเทศต้องเผชิญกับความย่ำแย่

ก็คือเมลานีแล้วก็ฟรานเซสกา
ปิ๊งไอเดียหาเงินเชิงสุขภาพนะครับ

นั่นก็คืออาชีพเก็บอากาศบริสุทธิ์ขาย

บรรจุใส่ขวดโหลแก้วส่งจีนครับ
ราคาก็ตกอยู่ที่ประมาณ แปดสิบ ปอนด์
ตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ สี่พัน บาทนะครับ
ล่าสุดสถานการณ์หมอกควันไฟป่าในประเทศจีนนั้น
ก็เสี่ยงทำให้คนเสียชีวิตก่อนวัยอันควร
ถึงปีละหนึ่งล้านสี่แสนคนเลยทีเดียว
ปิดท้ายกับปรากฏการณ์ผีเสื้อโมหนักนะครับ
ซึ่งอบพยพเข้าเม็กซิโกเพิ่มขึ้นกว่า สองร้อยห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์

พวกมันแทบจะไม่ได้บินเข้ามาในเม็กซิโกเลย
การอพยพของประชากรผีเสื้อโมหนักจำนวนมากนี้

กว่า ห้า รุ่นเลยทีเดียวนะครับ
ที่จะเดินทางจากอเมริกามายังเม็กซิโก
ด้วยระยะทางไกลกว่า ห้าพัน กิโลเมตร
นี่คือปรากฏการณ์รวมไปถึงเหตุการณ์ต่างที่เกิดขึ้นบนโลกของเราใบนี้
ตลอดเจ็ดวันที่ผ่านมานะครับ

ล้วนแล้วแต่เกิดจากความแปรปรวนลักษณะอากาศ

นำมาฝากให้กับคุณผู้ชมในค่ำคืนนี้นะครับ
ผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ